อย่างกรณีที่ดิฉันจะเล่าวันนี้ก็เหมือนกัน
มันก็เป็นอุทาหรณ์เตือนเราซึ่งเป็นคนขับ
บางทีของที่อยู่บนท้องถนนเนี่ย

ไม่รู้กระเด็นไปโดนใครที่อยู่ข้างหลัง

อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกขับรถอยู่ดีค่ะ
ปรากฏว่าเหล็กท่อนนี้มาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วมันพุ่งตรงไปตรงจุดคนขับรถนะคะ

ผู้ชายคนนี้อาการสาหัสเลยคุณผู้ชม

และตัวกระจกก็แหม่เหมือนกันอีก

แต่อันนี้เป็นเจ้าของเหล็กตอนนี้เขากำลังหาตัวอยู่
เจ้าของเหล็กท่อนนี้เป็นใคร
นี่คือเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ตรงถนนเลี่ยงเมืองบายพาร์ทชนบุรี

เสียหายกระจกหน้ารถอยู่ในสภาพอย่างคุณผู้ชมเห็น
ส่วนคนขับขึ้นรถพยาบาลไปรักษาตัวด่วนค่ะ
เจ็บสาหัสเพราะว่าถูกเหล็กท่อนยาวประมาณครึ่งเมตร
เสียบทะลุเข้าไปตรงที่นั่งคนขับเลยค่ะ
นายทัศนพานนท์อายุสี่สิบสามปี
หัวแตกมีแผลชะกันหมดสตินะคะ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาขับรถตามหลังคันนี้มาค่ะ
แล้วเห็นว่าด้านหน้ารถคันนี้เนี่ยมีรถพ่วง
กับรถบรรทุกสี่ล้อขับนำอยู่
สักพักนึงเนี่ยรถบรรทุกสี่ล้อขับเหยียบท่อนอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
เป็นเหล็กท่อนอะไรสักอย่างหนึ่งกระเด็น
แล้วเหล็กท่อนนั้นเนี่ยมันกระเด็นมาเสียบกระจกหน้ารถกระบะคันนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
เขาเลยรีบจอดรถแล้วลงไปช่วยโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปเช็คกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปตรวจสอบให้ได้ว่า เหล็กท่อนนี้เนี่ยเป็นของใครเป็นของรถคันไหน
แล้วจะต้องติดตามตัวมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ เหล็กแหนบหรือเหล็กกระโดนอะไรครับ
เขาโดนเหล็กหล่นอยู่ถนนแล้วมีรถรถมาเหยียบเขาอีกครั้งหนึ่ง
เหยียบเหยียบเหล็กกระเด็นขึ้นมาใส่เขาอ๋อ

แล้วมันจะมีสี่ล้อวิ่งมาตามเทรลเลอร์เหยียบเหล็กกระเด็นขึ้น
อันนี้ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าผมก็เป็นคนมาช่วยเขา